ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะ
ของการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาที่จะมีขึ้นสองวันนะคะ
วันนี้และวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืน
วันนี้เริ่มต้นก็ช่วงประมาณเก้าโมงครึ่ง
หลายคนก็คอยดูอยู่แล้วค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีจะคุมอารมณ์ได้ขนาดไหน
เพราะฝ่ายค้านแต่ละคนที่เขาเตรียมตัวกันมาเนี่ยนะโอ้โห
ท่านนายกทำได้ดีในช่วงสองชั่วโมงแรกค่ะ
คือนักข่าวบอกว่าสองชั่วโมงแรกเนี่ยท่านก็ยิ้มแย้มนะคะ
หยอดมุกเรียกเสียงหัวเราะจากที่ประชุม
แต่ทางประธานก็มีการทักท้วงว่าให้อ่านตามคำแถลงนโยบาย
เพราะว่าท่านนายกก็พยายามจะพูดตามสไตล์ของตัวเองนะคะ
ฝ่ายค้านก็ประท้วงบอกว่านี่ไม่ใช่การอภิปราย
นายกก็บอกว่าก็ทำตามที่ฝ่ายค้านบอกไงว่า
ไม่ต้องการให้มาอ่านคำแถลงในรัฐสภา
แต่ว่าการแถลงเริ่มต้นเนี่ยจะต้องอ่านตามเอกสารการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อน
เพราะถือว่าเป็นพันธสัญญาที่นายกต้องให้กับที่ประชุมไง
แล้วพอเขาอภิปรายถึงค่อยมาชี้แจงอีกทีนึง
ถ้านายกก็แบบที่แรกไม่ได้พูดเรื่องเอกสาร
คุณเปิดหนังสือแล้วอ่านตามผมไปด้วย

หมอ ชลน่านเชิญ

ทีนี้บรรยากาศมันก็เข้มข้นมากขึ้นนะคะ

สอบบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่

คอรัปชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ให้รุ่นพี่นั่งเฮลิคอปเตอร์กินคาเวีย

ก็หันมองหน้ากันแล้วก็ลุกขึ้นตอบโต้ยังไง

สุดท้ายจริงๆครับท่านประธานผมคงต้องฝากคำถามคำถามหนึ่งเพราะผมมั่นใจว่าท่านประยุทธ์
ข้อนี้ครับ
ถามสุดท้ายอย่างนี้ครับว่า ท่านจะยังคง รัฐประหาร

แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วครับ จบแล้วครับ ท่านประธานครับ ขอวินา
ทีเดียวครับ วินาทีเดียวครับ ประท้วงเรื่องอะไรครับ สี่สามเท่าเหมือนเดิมครับ ข้อบังคับข้อนี้ครับ

ผมก็ไม่ได้อยากปฏิวัติเลยนะ
ท่านคงทราบสถานการณ์ดีอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ถ้ามันไม่ยุติกันได้ในวันนั้น

ทุจริตผิดกฎหมายอะไรของท่านเนี่ย

ถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายตรงนี้ถ้าคุณพูดไปเรื่อย

คุณไม่เข้าใจว่าเขาตัดสินมาได้ไงสารเขาว่ายังไง

คุณไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเลยแล้วคุณมาพูด
ให้คนนู้นคนนี้เขาเสียหายอันนี้ผมถือว่า

ผมอยากให้คุณไปสนใจว่าเรื่องโครงการจำนำข้าวต่อเนื่อง
ก่อนที่ผ่านมามีความเสียหายเท่าไหร่
คือวันนี้หลายช่วงหลายตอนนะครับกำหนดไว้สองวันเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
ครับท่านผู้ชมครับนโยบายรัฐบาล สิบสอง เรื่องหลัก
กับสิบสองเรื่องเร่งด่วนนะฮะแต่วันนี้ถ้าจะดูแล้ว
ถ้าจะพีคที่สุดต้องเป็นตอนที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ขึ้นมาอภิปรายเกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวนายก

เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นรัฐบาล
ที่จะทำงานตามนโยบายได้อย่างไรเมื่อยังมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
พลตำรวจเอกพิสุทธิ์ถึงขั้นใช้คำว่า
หากเป็นตัวเองจะไม่หน้าด้านอยู่เป็นนายก

ใช่ค่ะก็ลุกขึ้นประท้วงกันเยอะเลยค่ะเป็นรุ่นพี่ผม

แล้วตอนที่พูดคำนี้ออกมานะ
พลเอกประยุทธ์นี่แบบลุกขึ้นตอบโต้แบบ

ตอบโต้เสร็จถึงขั้นเดินออกจากห้องประชุมไปเลยนะ
คือลุกขึ้นตอบโดยต้องไม่ต้องขออนุญาตประธานเลย
ขึ้นเองพูดเองเดินออกไปเองอย่างนี้
ที่แบบโอ้โหแบบบอกกันมาว่าท่านต้องยิ้มไว้นะ
อยู่ในที่ประชุมเนี่ย เจอนี่เข้าไปนี่โอ้โห
เดี๋ยวท่านดูบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ
อะไรแปลไทยไม่เป็นแล้วไม่ ได้อะไร ไปตอบอะไร อันนี้อันนี้ไม่ได้แล้วครับ อัน
ไม่ได้แล้ว นะ ครับ ท่านประธานครับ ผมก็ทนฟังมานานแล้วนะครับ
ขอเสนอพักการประชุมสิบ นาทีประธาน ผมกับท่านผมกับท่านนะครับผมกับท่านนี้นะฮะ ผมไม่ได้ชี้ท่านนะครับผมไม่ได้ชี้นะครับ ผมไม่ได้ชี้ครับผมหวาดเป็นอย่างนี้ ผม รู้จักกับ อย่าอย่าชี้อย่าชี้อย่าชี้ผม นะ อย่าชี้ผมนู่น หาไปพูดกับประธานนู่น นู่นไปพูดประธานนู่น ผมรู้จักกับท่านมานานแล้วนะครับ แต่งงานก็วัน เดียวกัน ขอเสนอพักการประชุมสิบ นาทีครับ ประธาน

แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม โอเค
นะครับเพราะท่านไม่เคยให้เกียรติผมเลย
ท่านบอกว่าชักปืนยิงผมจากวันโน้นถ้าท่านชักปืนยิงวันนั้น
ท่านก็ติดคุก เหรียญละไม้ท่านได้ผมก็ได้ อ่า
นะครับ แต่ผมไม่เคยคุย ไม่เคยไปแอบอ้าง อ้าว
งานต่างๆผมมีมากมายพูดจาหยาบคายอวดอ้างอำนาจ นะ
ท่านไปทบทวนของท่านเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านนายกกรุณา

แล้วพลเอกประยุทธ์ก็เดินออกจากห้องประชุมไปเลย

ท่านพรเพชรเนี่ยเอาค้อนทุบเลยอะ
คือพอพักการประชุมไปสิบห้านาทีแล้วกลับเข้ามาประชุมเนี่ย
ที่ประชุมเขาก็ขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถอนคำว่าหน้าด้าน
แต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ไม่ถอนนะฮะ
จนสุดท้ายประธานในที่ประชุมณขณะนั้นคือ
นายพรเพชรวิชิตชนชัยต้องเชิญออกจากห้องประชุม
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ก็ไปให้สัมภาษณ์ข้างนอก
ก็บอกว่าก็ไม่ต้องเคลียร์ใจอะไรกันหรอกนะ
ยืนยันว่าไม่ถอนแล้วก็จากนี้ไปก็อย่างมากก็เสียดายที่ต้องเสียน้องไปคนหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็มีการพูดถึงการทำหน้าที่ของท่านพรเพชรด้วย
ว่าทำหน้าที่เป็นกลางหรือเปล่ามีการตั้งคำถามแบบนี้